แต่เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงกันก็ คือครับ
ที่มีคิวจะลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในช่วงต้นปี
ซึ่งก็มีข่าวมาจากทางฝั่งเวียดนาม
เพราะเขาบอกว่าไทยจะมีการเปลี่ยนแผนการเล่น

เราใช้ผู้เล่น ยี่สิบ คน ชุดนี้เรียกมา สามสิบสาม คน
มีตัวที่เสริมเข้ามาที่บุกเก่งอย่างเควินดีรมรำกองกลาง
ฝีเท้าดีอย่างเบนจามินเดวิสที่มาจากฟูแลม

เขาบอกว่าจริงต้องรอดูก่อนว่าตอนเก็บตัวฝึกซ้อม
นักเตะจะสามารถเล่นกับระบบไหนได้ดีที่สุดค่ะ ครับ
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่สื่อเวียดนามคาดการณ์แผนการเล่นของทีมชาติไทย

ถือว่าสื่อเวียดนามใส่ใจทีมชาติไทยเป็นพิเศษนะ
แต่ก็เป็นเพียงแค่ข่าวโคมลอยเท่านั้น

เนื่องจากว่าไทยจะต้องเจอกับทีมที่มีศักยภาพสูง

บาเรนออสเตรเลียแล้วก็อีรักษ์
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูในช่วงการฝึกซ้อมอีกครั้ง
ผู้เล่นแต่ละคนเหมาะกับระบบแบบใด
แล้วก็จะนำมาปรับใช้ในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างไรค่ะ 相当ベトナムがタイを意識してるってことでしょうか。えー、まあそちらから情報が。

ส่วนอานนท์อมรเลิศศักดิ์กองหน้าทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม
ก็เปิดเผยว่าเป็นงานที่ยากสำหรับการเจอกับทีมในระดับเอเชีย
ที่ทีมต้องพลาดหวังจากศึกซีเกม

และทำให้พวกเขายิ้มได้ในปี สองพันห้าร้อย

เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ให้กับ

ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะคะ

แข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถานทั้งสามเกม
ในรอบแบ่งกลุ่มนะคะโดยสามเกม
แข่งเวลาพร้อมกันหมดก็คือสองทุ่มสิบห้านาที

หลังจากนั้น สิบเอ็ด มกราคมเจอกับออสเตรเลีย

ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนนะครับ

กับสโมสรในไทยลีกนะครับ

ก็จะเป็นทีมที่มาเข้าร่วมแข่งขันในรอบสุดท้าย
ว่ากันว่าน่าจะเป็นซาวดีอาราเบียนะครับ ค่ะ